ตำรวจกำลังเร่งสืบสวนกรณีที่มีชื่อของลูกชายอดีตนักการเมืองชื่อดัง
เข้ามาผัวพันกับแก๊งค้ายาไซสนะค่ะ
ยืนยันว่าถ้าหากหลักฐานที่ได้สาวไปถึงก็จะมีการดำเนินคดีอย่างแน่นอนนะคะ
นอกจากนี้พรุ่งนี้ก็เตรียมเรียกประชุมสามฝ่าย
ก่อนเรียกเข้าให้ปากคำอีกครั้งสัปดาห์หน้าค่ะ
พลตำรวจตรีพรชัยเจริญวงศ์รองผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด
ได้เปิดเผยถึงความคืบหน้าในการติดตามกลุ่มเครือข่ายของนายไซสนะแก้วพิมพา
และก็ความเกี่ยวข้องของนายอัครกิจวรโรจน์เจริญเดชหรือเบนซ์เรสซิ่ง
สามีของนางเอกสาวแพทณปภาตันตระกูล
ที่เข้าให้ข้อมูลกับพนักงานสอบสวนเมื่อวันที่ สาม กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะ
โดยงานที่เกี่ยวข้องทั้งกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด
สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด
และสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน
จะมีการประชุมหารือกันทุกประเด็นอีกครั้งในวันพรุ่งนี้
โดยเฉพาะเรื่องของเงินหกล้านบาท
ที่นายอัครกิจอ้างว่ายืมมาจากนายนัทพลนาคคำ
ผู้ต้องหาที่ถูกจับกุมไปก่อนหน้านี้
ตำรวจยังคงมีข้อสงสัยหลายอย่างเกี่ยวกับคำให้การ
และในวันที่นายอัครกิจเข้ามาพบ
มีเพียงหลักฐานส่วนหนึ่งที่มาชี้แจงเท่านั้น

ก็จะเรียกนายอัครกิจมาให้ข้อมูลกับตำรวจอีกค่ะ
ส่วนเรื่องการออกหมายเรียกนักแสดงหรือกลุ่มไฮโซ
ที่อาจจะเกี่ยวข้องกับนายไซสนะมาสอบปากคำ
ยังไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดได้
เพราะว่าต้องรอข้อสรุปจากที่ประชุมในวันพรุ่งนี้
ส่วนกรณีที่มีกระแสข่าวนะคะว่ามีลูกชายอดีตนักการเมืองชื่อดัง
ไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับขบวนการนี้ด้วย
ตอนนี้ตำรวจอยู่ระหว่างการสืบสวนสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐาน
และจะนำเข้าที่ประชุมสามฝ่ายเพื่อขอความเห็น
ถ้าพบว่ามีหลักฐานโยงไปถึงดำเนินคดีทันทีไม่มีละเว้นค่ะ
ในเรื่องของการทำงานของตำรวจยังมีอุปสรรคเรื่องการตรวจสอบทรัพย์สินต่าง
ต้องตรวจสอบอย่างละเอียดและมีจำนวนมาก
อีกทั้งคดีนี้ก็เกี่ยวข้องกับหลายหน่วยงาน
ทำให้การตรวจสอบอาจจะล่าช้าไปบ้างค่ะ